มาดูกันต่อเกี่ยวกับอาวุธปืนค่ะ
ตำรวจภาคสี่เขาก็มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย

คดีหนึ่งคือเจ้าของร้านทองโดนจับจากที่จำนำทอง

คุณผู้ชมมีของกลางสองร้อยกว่ากระบอก

แล้วก็บอกว่าศึกษาจากเว็บไซต์นะคะ
นี่แหละค่ะตำรวจก็ต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะ
โดยนายอัธชัยพลอาจทันอายุ ยี่สิบ ปี
เป็นชาวอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาลสินคนนี้นี่แหละ
ถูกนำตัวมาแถลงข่าวที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่
แล้วดูสิคะมีอะไรมาเป็นของกลาง
เป็นปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์ปืนยาวเครื่องกระสุนปืน
นายอัธชัยรับสารภาพนะ
ลักลอบผลิตเครื่องกระสุนเอาไว้ใช้เอง

แล้วก็ไปศึกษาวิธีการทำมาจากเว็บไซต์
แถมยังบอกด้วยนะว่ากระสุนพวกนี้ยิงได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เหมือนกับกระสุนที่ผลิตจากโรงงานเลยนะครับผม

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหากับนายอัธชัยค่ะ
ฐานทำอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

เจ้าหน้าที่จับกลุ่มนายสุรพลสาวลักษณ์อายุห้าสิบหกปี
เป็นเจ้าของร้านทองสาวลักษณ์ในอำเภอกุชินาราย
พร้อมกับของกลางโอ้โหตกใจ
นี่แหละปืนต่างรวมทั้งหมด
ปืนพกสั้นขนาดต่างสองร้อยสามสิบเจ็ดกระบอก
ปืนลูกกรดยาวหนึ่งกระบอก
และปืนลูกซองยาวอีกห้ากระบอก
รวมทั้งหมด สองร้อยสี่สิบหก กระบอก
ตำรวจสืบทราบว่าร้านทองของนายสุรพลเนี่ย

ยังจำนำปืนด้วยก็เลยต้องไปตรวจสอบแล้วก็ตรวจยึดนะคะ
หลังจากนั้นก็ควบคุมตัวนายสุรพลแจ้งข้อหา
ว่ามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในความครอบครอง

ไอ้สองร้อยสี่สิบหกกระบอกเนี่ยปืนไหนเป็นปืนเถื่อน
ปืนไหนเคยใช้ก่อเหตุร้ายมาก่อนไหม

ถ้าเกิดว่าพบว่าผิดโทษเพิ่มอีกนะคะคุณผู้ชม